เสนอเรื่องที่กู้ภัยไปจับงูเห่าอะไรต่างมาก็เยอะแยะ
แต่คราวนี้เป็นเรื่องเอาเบาหน่อย
เป็นการเล่นกันกับงู
แล้วเล่นกันยังไงเบาขนาดไหน

แล้ว งูตัวนี้ งูจงอาง ตัวไม่เบาเลยคุณ ใช่
คืองูจงอางนั่นเป็นงูที่มีพิษ
ร้ายแรงที่สุดตัวใหญ่ที่สุดกัดเจ็บที่สุด
แต่ในคลิปที่เราเห็นมันดูเป็นงูที่เชื่องที่สุด
น่ารักที่สุดแล้วไม่ดุร้ายที่สุด
แล้วเป็นเพื่อนกับมนุษย์เฉยเลย
คือเล่นกับพี่เขาได้แบบชิว
เหมือนพี่เขาเล่นกับงูจงอางเหมือนเล่นกับเล่นกับแมวกับหมา
แนะนำให้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวครับ
แต่เอาอย่างนี้คนที่เขาชอบมันมีความชอบต่างกันคุณชนะ
คืองูส่วนใหญ่พี่เขาบอกนะว่า
บ๊ายบายจะไปทำงานแล้วนะ

แมวมาส่งแล้วเราก็บอกบ๊ายบายเฝ้าบ้านนะ

คืออย่างนี้เขาบอกว่างูจะรับรู้ได้
ถ้าเราอ่อนโยนกับเขาเขาจะอ่อนโยนต่อ
แต่เราไม่ได้แนะนำให้ทุกคนอ่อนโยนกับงูแบบนี้นะคะ
ถ้าคุณไปเจองูข้างนอกคุณไม่ต้องอ่อนโยน

ใช่ค่ะคุณคือต้องใช้ความชำนาญและความเชี่ยวชาญด้วยนะคะ
งูจงอางอันนี้อยู่ที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
คือคนนี้ค่ะคุณพี่คนนี้เขาคือจ่าธนดลสมประสงค์
เขาเป็นคนดูแลงูอย่างแบบเข้าใจลักษณะ
สัยพฤติกรรมของงูจงอังอย่างดี
แล้วอย่างที่รู้กันว่างูแต่ละตัวแต่ละชนิด
เขามีพฤติกรรมนิสัยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือคุณพี่เขาบอกว่า
ต้องจับน้องเบาอย่าทำให้น้องตื่นตกใจ
สัญชาติยานของงูถ้ามันตกใจมันจะ
ป้องกันตัว ถูกต้องอุ้ยคุณรู้เรื่องงูอีกแล้วเหรอ?

ต้องขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ แล้วอย่างนี้
ผมเชื่อว่าชาวเน็ตใครที่เคยดูเรื่องของผลงานของเขาเนี่ย

คือแกเคยพางูตัวนี้น้องใบตอง

เหมือนจูงสุนัขจูงแมวไปเดินเล่นตามสวน
แต่คนอื่นเขากลัวไง ใช่ไง

ถ้าไม่มีความชำนาญหรือว่าไม่รู้จักอะไรแบบนี้นะครับ